พูดถึงเรื่อง พูดถึง เรื่อง เรื่องอะไร

ถ้าแกไม่มีมือนี่ตกใจเลยนะแม่

คุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปนะคะเมื่อประมาณแบบปลายปีที่แล้ว
แกไปเที่ยวโอมานนะคะแล้วปรากฏว่า

ปรากฏว่าระหว่างที่รักษาอยู่นั้น
ค่ะก็ไปถ่ายรายการเกี่ยวกับอาหารค่ะ
ไปเข้าฉากตบตีปรากฏแผลเวอะเลย
งานนี้นะคะแม่อ้วนถึงกับเซ็งค่ะ
โดนสามีดุไม่พอค่ะต้องรีบไปหาหมอรักษาด่วนค่ะ
แถมยังต้องรีบไปเช็คดวงกับหมอคนสนิทนะคะว่า
เอาจริงฉันเป็นอะไรนักหนากับแผลตรงมือเนี่ย
ฟังเสียงแม่อ้วนหน่อยค่ะ บังเอิญมีฉากตบตีใช่มันก็ถลอกปอกเปิกไปหมดเลยไปหาหมอมาแล้วล้างแผลแล้วหมอก็แบบว่าไม่ให้โดนน้ำแล้วก็ใส่ทายาฆ่าเชื้อ
ก็ตกอกตกใจสิก็ เขาก็บ่นว่าไม่ระวังตัวเลยความสะเพร่าอะฉันน่ะคือกระโดกกระเดกแล้วก็ทำอะไรเร็วไม่รู้ว่าอายุหกสิบกว่าแล้วเงี้ย ก็ต้องก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าเรื่องแบบนี้โอ้โหมันเกิดขึ้นได้ตลอดเลยอะ